พูดให้พ่อหมอชื่นใจสักนิดนึง
เขาบอกทั้งทีมเชื่อมากเรื่องดวง

แล้วทุกรายการที่พ่อหมอเป็นพิธีกรดูดวง

ดูย้อนหลัง คือส่วนใหญ่จะเป็นดูย้อนหลัง อย่าให้รู้

พื้นดวงเลยเอาตั้งแต่เริ่มเกิดเลย

เกิดวันที่หกมิถุนายน

ลักษณะราศีเกิดเนี่ยถ้าตามวันที่เกิดเนี่ยอยู่ราศีพฤศพ
แต่เทียบกับเวลาเกิดจุดเกิดมันเคลื่อนมานิดนึง

อยู่ราศีลักษณะราศีมิถุน

อยู่พฤศพละเอียดลึก
อยู่ลักษณะราศีมิถุน
แล้วตามดวงชะตาเนี่ยเป็นดวงชะตาที่มีพื้นฐาน ที่เป็นคน ช่างคิดช่างวางแผน ช่างจดช่างจำช่างเจรจา
เป็นนักอ่านนักดูนักวิเคราะห์แล้วก็เป็นคนดุเจ้า ระเบียบมา ตั้งแต่เด็กแล้วนะดุดื้อรั้น
เพราะว่ามีลักษณะอยู่ราศีมิถุนเกิดวันพุธ เกิดวันพุธกลางวัน
แล้วส่งผลให้ดาวพฤหัสบดีคือดาวครูเลขห้าคุรุเนี่ย
เป็นเกษตราธิบดีเล็งจุดเกิดก็แปลว่าตัวของ กิฟเนี่ยเป็นคนที่ดูเจ้าระเบียบ
รู้เท่าทันเล่เหลี่ยมคนแสบรู้วิธีการจัดการกับคนแสบได้

ได้ไหมแสบสุดในครอบครัวไหมคะ?

พี่น้องมีทั้งหมดสี่คนค่ะกิ๊บเป็นคนที่สาม
ผู้หญิงสามคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคน

เขาก็จะเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคน ช้าๆทำอะไรเรียบร้อย

ใช่แต่เราจะเป็นคนสนไม่อยู่กับที่เป็นคนอเลิศ

ดปูดปราด ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แสบพอสมควรนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวเขาบอกสั่งสอนคุณเลยเกี่ ใช่ค่ะ
ยวกับเรื่องการใช้เงินว่าต้องประหยัดให้ถึงที่สุด ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยไม่ค่อยให้เงินใช้ตอนเด็กๆเขาก็จะให้ไป

ทั้งที่คนอื่นที่เขาทำพ่อแม่ไม่ได้เป็นครู

ค่ะแล้วก็ให้ห่อข้าวไปเองทุกวัน
ไม่ให้ไปซื้ออาหารกลางวันทานนะคะ

ตามดวงเป็นคนงกใช่ไหมฮะอย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอก เดี๋ยวเดี๋ยว ดาวการเงินคือดวงชะตานี้ต้องบอกว่ารวย
และสังคม แล้วสหัชชะ ไปเป็นวินาศร่วมกับดาวศุกร์เป็นมูระเป็นเกษตร
มันตีความหมายได้ว่า ชีวิตจะมีเงินเมื่อมีสังคม
ชีวิตจะมีเงินเมื่อมีกิจกรรมงานอาชีพที่มีคณะหมู่เหล่า
ไม่ใช่ข้ามาคนเดียวไม่ใช่คนคนเดียว
เมื่อเป็นคณะหมู่เหล่าแล้วสามารถที่จะสะสมเป็นมูระ
มูระก็คือมั่นคงมีหลักมีฐานก้าวหน้า
แล้วถามว่าใครรู้ไหมว่ามีเท่าไหร่เราไม่รู้
คนอื่นอาจจะเห็นเขากินเขาใช้แต่คุณกิฟต์ไม่รู้ว่าคุณกิฟต์มีเท่าไหร่
สุดท้ายแล้วบางทีคุณกิ๊บก็มาเพิ่งมารู้ว่าอ้าวเราซื้อที่แปลงนั้นไว้เหรอ

คือกลายว่ามันจะกลายเป็นมูลค่าเพิ่มยิ่งไปเอาเงินไปซื้อหลักทรัพย์หลักฐานไว้
หลักทรัพย์หลักฐานที่เป็นที่ดินจะมีมูลค่ามากขึ้นเมื่อการเวลาผ่านไป

มีค่ะส่วนใหญ่ก็จะเก็บเงินด้วยการซื้อที่

ก็ค่ะทำสระว่ายน้ำไว้ที่ที่บ้านเปิดเป็นเหมือนสโมสรให้มาว่ายน้ำได้ค่ะ ร้านอาหาร เป็นเป็นคนที่

อยู่อำเภอขามสแกแสงค่ะ เด็ก
เด็กเนี่ย คือตนุเนี่ยไปเป็นวินาศนะอาจจะไม่อยู่กับครอบครัวเกิดมา

เขาเรียกตนุวินาศพันธุวินาศ
แต่ไม่ใช่แปลว่าเสียหายแต่ชีวิตของเขาจะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนคนไหน
โดยปกติที่เป็นไป ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็จะ จริงๆแล้วคือออกจากบ้านตั้งแต่เด็ก
ก็เรียนจบป หกก็มาอยู่โรงเรียนประจำกินนอนที่โรงเรียนนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็ สนับสนุนสนับสนุน
แล้วเราก็เป็นคนที่เหมือนไม่ชอบอยู่ในกรอบ
ที่ว่าตื่นเช้ามาไปเรียนแล้วก็กลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ชอบ

แต่ว่าคือชอบมากแล้วก็มีช่วงที่จบปหกมีเปลี่ยนไปเล่นกีฬาอื่น
ไปเล่นว่ายน้ำกับกระโดดน้ำ ไม่ใช่ค่ะ มันใช่ไหม
อาชีพนักวอเล็กบอลอาชีพ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนอายุเท่าไหร่
ก็เริ่มเป็นตัวแทนของโรงเรียนค่ะ ทีมโรงเรียนอืม
แล้วก็โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดก็เป็นตัวแทนจังหวัด
พอชนะเลิศจังหวัดก็ได้เป็นตัวแทนเขตไปแข่งระดับ ประเทศนั่นไง
ก็จะได้แล้วโชคดีที่รุ่นที่กิฟเล่นเนี่ยก็จะได้แชมป์ประเทศตลอด
ก็ทำให้ทีมเราเนี่ยอยู่อันดับต้นๆของประเทศ

คัดทีมชาติครั้งแรกเลยเป็นชุดยุวชนทีมชาตินะคะ

ว่าเขาจะเป็นดาวเด่นเป็นนักกีฬาเป็นดารา

ข้อที่หนึ่งเวลาคนเห็นหมอดู

แล้วก็ขอที่จะตั้งคำถามแบบไม่มีเหตุผล

ดวงชะตานี้จะฟุกไหมจะมีโชคลาภหรือเปล่า
อันนั้นลูกมดชอบถามไม่มีเหตุผลแบบนั้นลูกมดชอบ ถาม หรือ หรือหรือหรือชีวิตก็ ก็
เซ็ตเลยว่าแบบงานจะดีไหม ทำไมไม่แบบตั้งเป้าไว้ก่อนอย่างนี้
คืออย่างกิฟต์เนี่ยเขามีชัดเจนนะ คือมันเข้าอิทธิบาทสี่ว่า
อิทธิบาสี่ในตัวฉันทะเนี่ยคือความพึงพอใจ

ทีนี้ไอ้สิ่งที่พึงพอใจจริงคือกีฬาเนี่ย
ถามว่าในดวงเนี่ยมันคือสิ่งที่โดดเด่นที่สุดหรือไม่

ถ้าเกิดว่ากิ๊บไม่ได้มาเป็นนักกีฬาตั้งแต่แรก

เพราะมันมีอาชีพของดาวพฤหัสเนี่ย
มะเร็งจุดเกิดคือพ่อแม่ก็คงจะอยากให้
รับราชการในหนทางใดหนทางหนึ่ง
ไม่เป็นครูก็อาจจะเป็นอย่างอื่นที่เป็นข้าราชการ

คุณพ่อเป็นครูคุณแม่เป็นครูคุณตาเป็นครู
ลุงป้าน้าอาเป็นครูพี่ชาย พี่สะพ้าย

เราก็คงต้องเดินตามครอบครัว

แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นอาชีพที่

แต่ถ้าให้เป็นโค้ชสอนนักกีฬาเนี่ย

คือชอบที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เรามี

ไปสอนให้ความรู้เด็กเป็นครูวิชาทั่วไปอย่างเงี้ย

เราเก่งด้านไหนเราอยากถ่ายทอดความรู้ของเรามากกว่า

คือการพูดพูดสอนในเรื่องที่เรา

แล้วที่ที่แปลกประหลาดน่าสุดที่สุดคือ

เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนซุ่มซ่าม
อุบัติเหตุผ่าตัดบาดเจ็บ

ไม่ต้องเลยคางเปาะเดี๋ยวคิ้วแตกเดี๋ยว
คือมันเป็นสภาวะที่มันไม่ได้เอื้ออำนวย

มันมีไอ้เน็ตกั้นไง

นี่ถ้าเกิดว่าเป็นบาสเก็ตบอลเรื่องอื่นนะ

เขาชาร์จกระดูกหักล่วงมาปึ๊กปั๊กขาหัก

ผ่าตัดบาดเจ็บอยู่ในดวงชะตาพื้นเดิม

ก็เคยเอ็นเข่าทั้งสองข้าง

แล้วก็พอหลังจากข้างนี้หายมาเล่นต่อก็
อีกข้างหนึ่งก็เป็นเอ็นรอบเข่ายืด

พอมันผิดจังหวะก็เจ็บอีก
แสดงว่าตลอดระยะเวลาการเป็นนักวอลเลย์บอลมืออาชีพ

ก็เจอแต่ อุบัติเหตุอย่างนี้ตลอดแล้วก็

คือเข่าพอเข่าเนี้ยเป็นปุ๊บ

ก็ได้แค่ซ่อมแต่ให้กลับมาดีเท่าเดิมเป็นไปไม่ได้
แล้วก็คือทุกวันนี้ถ้าผิดท่าหรือผิดจังหวะมันก็จะบวม

ใช่ค่ะก็คือเราก็จะต้องอยู่กับมันไปตลอด
ก็จะเจ็บคือแมทไหนกระโดดเยอะ
แข่งห้าเซตมันก็จะบวมเหมือนเราใช้งานมันเกิน
อย่างกิ๊บอย่างนี้เจออุบัติเหตุ
เจอเรียกได้ว่าข้อก็ไม่แข็งแรงเข่าก็ไม่แข็งแรง

อย่างนี้กลัวอีกไหมว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับตัว เองอีก ก็
อย่างที่คุณหมอบอกใช่เลยคือหนูเป็นคน

กลัวไม่ได้ถ้ากลัวกังวลมันมาทันทีต้องมองข้ามไปเลย
คือเวลาเราเจ็บ ไม่กล้าบอกโค้ช

กลัวว่าถ้าคนรู้ว่าเจ็บจะไม่ได้เล่นจะไม่ได้ลง
จะไม่ติดทีมเพราะฉะนั้นจะฝืน
แล้วก็เพิ่งมารู้ตอน เมื่อปีที่แล้วค่ะว่า

เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องที่ตรวจวัดการเต้นหัวใจ

คนอื่นเขาเดินกันอยู่ เนี่ยค่ะ ค่ะเขาเดินกันเขาวิ่งเนี่ย heart rate อยู่ที่ร้อย สูงกว่าคนอื่น
แต่ของกิฟต์นี่คือเดินช้าเนี่ยขึ้นไปสองร้อย
ถามจริงว่าไปอยู่ประเทศไหนมันมีหนุ่มประเทศนั้นเนี่ยมาเป็นมิตรกับเรามาชอบเรา

เขาเป็นคนพราวเสน่ห์นี่พราวเสน่ห์แล้ว ประเทศไหนมีคนเธอทุกประเทศเลยเหรอ

คุณนัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน?